พอใจไหมเนี่ยเตะได้เรื่อยๆเลยเนี่ยพี่ เอาครับ สวยงามสวยงามครับ สวยงาม สวยเลย นี่ สวยเลย เฮ้ยเขาให้มึงทำทุนไม่ใช่เหรอ ทำไมมึงไม่ทุนคืน คืนทุนเขาวะ เงินแค่นี้ เหรอ นะ นะขยายไป ภาค ใต้ทั่ว ในเขตใต้เลยนะ ทุกจังหวัดเลยนะใต้นะ หน้ามัน ก็ ทำไมมึงไม่คืนคืนทุนเขา

ลุกขึ้นมาดูกล้องนี่ดูกล้อง

กระบี่ พังงา ภูเก็ต นคร สุราษฎร์ ชุมพร ประจวบ เพชรบุรี
เพชรบุรี สายใต้นะนี่นักบิดจะเป็นแบบนี้
อันนี้แค่ sample นะ แล้วมันเจอหนักกว่านี้อีก
ถึงมึงมึงโดนงี้มึงก็ต้องหาตังค์ให้เขานะ

ฮะมึงฟังไหม ฟังครับฟัง
คือมึงไม่ติดต่อเขาไปนะ
พรุ่งนี้มึงไม่ติดต่อเขาไปนะ มึงหนักกว่านี้
มึงอย่าคิดว่าพวก กูไม่กล้ามาเข้าใจไหม หืม
ตกไหมเล่า หืม หืม ทำไง เป็นยังไงฮะ หืม
ฮัลโหลพี่ โอเคนะครับ โอเค พี่ยังไม่พอเดี๋ยวคุยยังไม่พอไอ้ไร หืม หืมแม่ง
มันต้องพี่ต้องทำเผื่อไอ้นี่เลยโซนใต้เลยเพราะผมลงมาใต้ด้วย หืม หืม เพราะว่าไอ้ขนาดผมไม่นั่นหรอกพี่ผมก็อยู่กับไอ้ เออมัน
มึงบอกว่ามึงรับได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายด้วย
ไม่เล่นได้เลยนี่บอกแล้วมึงคนเดียวนี่เล่นได้เลย
จะเตะเท่าไหร่ก็ได้นี่ ฮะเขาลงเฟซยิงคนไม่ใช่เหรอ ไปเหรอถามมึงพูด มึงจะเงียบมึงนะ ถาม ถามได้เรื่องไหมครับ ฮะ
ให้เวลานะรายงานหน่อยครับ รายงานตัวหนะครับ ที่บ้านอยู่ไหน เรียกทำไมมองเห็นชัดไหม นี่ เดี๋ยวเจ้า นี่ ลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งเตะมัน
นี่อ้าวมองกล้องมาตรงไฟ
นะเฮ้ย พูดดิ นะไอสายบิดอะนะ
สายบิดนะเนี่ยมึงดูตัวอย่างนี่สายบิดนี่เห็นป่ะ
เนี่ยสายเบ็ด เห็นไหมนี่สายเบ็ดจังหวัดอะไรเนี่ย
ชุมพร สายบิดจังหวัดชุมพร นะ
มีสายท่าแซะนะครับท่าแซะสายท่า แซะนะชุมพรท่าแซะ นะ
ชุมพรท่าแซะนะและเลยไปจังหวัดอื่นด้วยนะ
ภาคใต้จังหวัดอื่นนะ ให้รู้ด้วยนะว่าเล่นกับใครอะ นี่นะ มันทุกเม็ด มึงรู้จักไหมฮะ เนี่ยมันทุกเม็ดฮะ ฮะ ครับ ฮะ เลือดไม่ไหลเตะเรื่อยๆนี่ อืม มึงต้องรับได้เลยมึงมึงมึงบอกว่ามึงมึงมึงรับได้ใช่ไหมล่ะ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

กดบันทึกไว้แล้วถ่ายใหม่อีกที มึงคุยดิ มึงคุยกับเขาดิคุยกับเขาดิ